เรื่องราวดีนะคะของคนในวงการบันเทิงค่ะ
แล้วก็รายงานข่าวเสมอว่าแกไปช่วยนั่นช่วยนี่ช่วยน้ำท่วมนะคะช่วงกลางปีด้วย
ล่าสุดคุณผู้ชมน้ำลดแล้วค่ะไปช่วยฟื้นฟูไปช่วยซ่อมบำรุงโรงเรียน
ทาสีโรงเรียนแล้วไปคราวนี้นะคะไปกับพี่โดมปกรณ์ลำด้วย
คือเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมพี่บินเนี่ยแกลงพื้นที่ไปหลายวันแล้วค่ะ
เพื่อไปช่วยซ่อมแซมโรงเรียนแล้วก็วัดที่เจอน้ำท่วมมานานหลายเดือนค่ะ
ซึ่งพอน้ำลดนะคะมันก็เกิดความเสียหายมากมาย
พี่บินนะคะก็ยังอยู่ช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานีมาตั้งแต่ตอนน้ำท่วมแล้วค่ะ
จนน้ำลดแล้วแกก็ไม่ปล่อยมือนะแกยังมาช่วยซ่อมทาทรงทาสีแบบนี้แหละค่ะ
งานนี้นะคะพอนักร้องหนุ่มหล่อขั้นเทพพี่โดมประกอบลำนะคะ
ซึ่งมีแบบคิวไปโชว์ตัวแถวนั้นนะคะเล่นดนตรีที่จังหวัดอุบลราชธานีพอดีค่ะ
ก็เลยโทรหาพี่บินทันทีนะคะว่าพี่อยู่ไหนผมแบบนอนอยู่โรงแรมเฉยมันว่างไม่มีอะไรทำนะคะ
อยากจะมาช่วยจับแปลงทาสีแบบนี้ค่ะก็เลยมาเลยคุณผู้ชม
แล้วภาพที่เห็นเนี่ยพี่โดมก็คือใส่หมวกแล้วแบบขมักเขม้นอะ นะคะแล้วก็คือแบบหล่อคุณผู้ชม โอ้ลุยมาก
หล่อจิตใจดีค่ะท่าทางลงมือแบบธมัดทแมงนะคะแล้วก็ไม่ห่วงหล่อไม่ห่วงว่าจะเลอะเทอะนะคะ
นั่งลงกับพื้นโอ้โหเป็นภาพที่แบบดีต่อใจคุณผู้ชม
หล่อมาแบบช่วยซ่อมแซมโรงเรียนซ่อมแซมวัดแบบนี้มันดีมากเลยนะคะ
แล้วก็บันเทิงไทยรัฐขออนุโมทนาบุญทั้งพี่บินแล้วก็พี่โดมด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นเรื่องราวดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วย
คือต้องบอกว่าตอนที่น้ำท่วมเนี่ยมันท่วมหนักมาก
แล้วพอน้ำมันไปความเสียหายมันไม่ได้ไปไหน

บินเขาก็เล็งเห็นตรงนี้แหละก็ยังคงลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านอย่างต่อเนื่องเนาะ
เห็นบอกพี่โดมแกจะไปเที่ยวเฉยนะ
แต่ว่าไปแล้วเราก็รู้สึกว่าว่างทำตัวให้มันมีประโยชน์บ้างดีกว่า
แล้วก็เลยไปช่วยน้องๆแบบนี้นะคะ โอ้เยี่ยมยอดมากเลย อืม ค่ะ